ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขายืนยันว่าเห็นดวงไฟประหลาด

ลอยเข้าไปในไร่ข้าวโพดเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าของที่เขาก็มีการมาทำพิธีขอขมาลาโทษกัน

เจ้าของที่มีอาการขนลุกแล้วก็ร้องไห้ออกมา
โอ้โหคนนี้ตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าอยู่ก็เป็นแบบนี้โดยไม่ทราบสาเหตุ

เป็นคลิปที่มีชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้

ชาวบ้านเขาน้อยที่ตะบนท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ถ่ายเอาไว้
ยังคงเป็นปริศนาที่ชาวบ้านเขาสนใจว่า
ดวงไฟดวงนี้ลอยไปลอยมาเนี่ยมันคืออะไร

หรือเป็นดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางกันแน่

แต่ว่าคลิปนี้ถูกถ่ายไว้กลางดึกวันที่สามกันยายน
คนถ่ายคือนายประทวนสายอยู่หรือว่าแมนอายุสามสิบปี
เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเขาน้อยหมู่สิบเจ็ด
คนถ่ายในประทวนเนี่ยเขาเล่าค่ะวัน เกิดเหตุเนี่ยมีผึ้งคุณมาดูเราจะตาย
หรือว่าแมลงตัวเล็กบินเข้าไปในหู
ด้วยความเจ็บปวดก็เลยให้แฟนขับกระบะไปส่งโรงพยาบาล
ให้หมอเอาแมลงออกมา
หลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้าน
ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยนะเขามองผ่านกระจกหลัง
ตกใจเห็นดวงไฟกำลังลอยอยู่ข้างหลัง

แต่ก็ปลอบใจตัวเองนะตอนนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นดวงดาวหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้บอกแฟนหรอกก็คิดคิดตัวเองอยู่ในใจ

เขาก็บอกว่ามานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่หน้าเปรยวน
แล้วก็นึกถึงดวงไฟประหลาดที่เจอ
พี่ชายก็นั่งเล่นมือถืออยู่ใกล้ๆเนี่ยแฟนก็อยู่ในบ้าน

อันนี้กราฟิกของเราทำให้เห็นว่าเป็นแบบนี้

จู่นี่นะตอนนอนเล่นนี่นะคะก็เห็นดวงไฟประหลาดสีเขียว

แล้วดวงไฟก็ลอยหายไปกลางไร่อ้อยของนายพิทยา

เห็นแล้วเห็นดวงไฟนี้ที่ไล่อ้อยมาแล้วเหมือนกันนะคะ

ทีนี้ต่อมาค่ะวันที่สี่กันยายน
นายพิทยาขุนนิทักษ์อายุหกสิบห้าปี
เป็นเจ้าของไร่อ้อยที่ดวงไฟเนี่ยลอยเข้าไปเนี่ยนะ
ไปกับผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านอีกหกเจ็ดคน
ไปบุกพิสูจน์เลยนะคะเอาทูบเอาเทียนไปทำพิธีขอเข้ามา
เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในไร่นะคะ
แล้วก็จอมปลวกด้วยที่อยู่กลางไร่อ้อย
ก็อยู่ห่างจากศาลไปในสามร้อยเมตร

นายพิทยาเจ้าของไร่เนี่ยเขามีอาการแปลก
อยู่ก็ขนลุกร้องไห้ออกมา
ชาวบ้านตกอกตกใจกันหมดเลยว่าเป็นอะไรนะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเป็นจังหวะที่เนี่ยเจ้าของที่เขาทำพิธี

แต่ว่าหลังจากเสร็จพิธีต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป

แต่แค่รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่า
ไปสอบถามเจ้าตัวเนี่ยนะคะเจ้าตัวบอกว่า
อาการแปลกประหลาดขณะทำพิธีขอขมา
ตอนจุดทูบจุดทำพิธีเนี่ยนะคุมตัวเองไม่ได้เลย
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีจิตสัมผัสพิเศษอะไรมาก่อน
ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ด้วยแต่ก็ไม่เคยลบหลู่
หลังซื้อที่ดินแปลงนี้มาสี่ปีก่อนมีห้องน้ำอยู่แล้ว
เจ้าของเดิมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
จอมปลวกยังเล็กแต่วันนี้จอมปลวกขยายใหญ่ขึ้น
ติดกับพื้นห้องน้ำก็เลยมีผ้าสามสีเนี่ยมาผูกเอาไว้
คล้ายกับเคยทำพิธีอะไรมาแล้วบางอย่าง
แม้ว่าจะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่กลัว
เมื่อวานนี้จุดทูปเก้าดอกแล้วก็เทียนวางเอาไว้
ขอให้ทีมข่าวเนี่ยมาทำข่าวแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ยังเกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิมอีก
ระหว่างปักทูบก็มีอาการแบบเดิมขึ้นมาอีกค่ะ
ไม่สามารถบังคับตัวเองได้จะร้องไห้อีกแล้ว
เป็นเหมือนเดิมเลยคุมตัวเองไม่ได้นะคะ
ครั้งนี้นายพิทยาใจแข็งบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่รอพิสูจน์ดวงไฟประหลาดในช่วงกลางดึกนี้นะคะ
ก็มารอเหมือนกันรอจนค่ำเลยนะคะ

สุดท้ายฝนตกมาก็เลย ยกเลิก ภารกิจ ไป นี่ใช่ไหมเขาถ่ายแบบ นี้ใช่ไหม
ยังมีต่อนะคะเดี๋ยวทีมข่าวและชาวบ้านยังคงตามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ชมกันอีก
ความคืบหน้าหลังลงพิสูจน์ในพื้นที่แล้วจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามกันต่อได้นะคะ ครับ